นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันนะฮะ
คุณอริยาคุณผู้ชมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหน่อยคุณ

ก็นี่แหละพูดถึงงานมั่นใช่ไหม
งานมั่นสายฟ้าแลบพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้เลยคุณผู้ชมตัวใหญ่กลางหน้ากระดาษเลย
นี่ให้ดู น้องหนูเล็กสาวชุมพรแฟนใหม่ศรีสะเกษ
ชายเดี่ยวมั่นหมายรอแต่งแอบซุ่มปลูกต้นรักสองเดือน

โพสต์ว่าอะไร มันมีที่มาจากจุดเริ่มต้นนี้แหละครับ
เพราะว่าโลกโซเชียลเขามีการโพสต์เรื่องนี้ออกมา
เป็นภาพของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
เข้าพิธีมั่นแบบเรียบง่ายกับหญิงสาวสวยหน้าตาคมคาย
ที่บ้านของฝ่ายหญิงในจังหวัดชุมพร
แหลมอยู่ในชุดเสื้อเชิดแขนยาวสีขาวหล่อเลยนะฮะ
กางเกงขายาวสีเข้มส่วนฝ่ายหญิงอยู่ในชุดกระโปรงสีขาว
ทั้งคู่นั่งกุมมือกันมีสีหน้ายิ้มแย้มเปี่ยมไปด้วยความสุข
เบื้องหน้าก็วางพานดอกไม้สองพานมีแหวนมั่นและพวงมาลัยวางอยู่บนพาน
ท่ามกลางศักดิ์ขีพยานที่เป็นเพื่อนและญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง
ภาพนี้ปรากฏปุ๊บโอ้โหคนในโลกโซเชียลบอก
มั่นหมายกันสายฟ้าแลบเพราะอะไรคุณ
ก็เนี่ยพยายามติดต่อสอบถามสิ คืออย่างน้อยเนี่ยทีมข่าวโต๊ะกีฬาของเรา
ก็โทรศัพท์ไปถามเจ้าแหลมก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันยังไงไหนอธิบายให้ฟังหน่อยปรากฏว่าไม่รับสายไม่รับสายค่ะ
ไม่รับสายโทรศัพท์ผู้สื่อข่าว เออนะครับเราก็ไม่ได้คำตอบจากเจ้าแหลมแล้ว
ทีนี้เราก็ต้องเสาะแสวงหาเรื่องนี้ว่าจริงหรือเปล่า

เป็นคุณคุณจะไปถามใครเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าติดต่อเจ้าแหลมไม่ได้
จริงผมก็อยากถามพ่อแม่เขาก่อนหรือว่าไปตามหาบ้านของฝ่ายหญิงด้วย
หรือว่าสถานที่ที่เป็นภาพออกมาว่าปันมั่นหมายกันที่ไหน
รู้แต่ว่าในจังหวัดชุมพรเดี๋ยวคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เสาะแสวงหาได้เหมือนกัน

ไปพูดคุยกับเสียหุยก่อน

ผู้จัดการของเจ้าแหลมหรือเสียหุย
เปิดเผยกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ทางค่ายเองแล้วก็เสียหุยเองเนี่ย

หลังจากที่เจ้าแหลมขึ้นชกไฟล์อุ่นเครื่อง
ชนะน็อกยังกิลแบร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็เจ้าแหลมก็บอกแค่แบบนี้

ขอพักสักนิดหนึ่งนะครับ
บอกจะไปเที่ยวบ้านแฟนที่จังหวัดชุมพร

ก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าแหลมจะกลับไปมั่นหมายกับแฟน
ใช่ถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนที่จะขึ้นชก
เมื่อวันเสาร์เนี่ยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
คือเสียหุยมีการถามก่อน

ช่วงนี้มีความรักอะไรหรือเปล่าเจ้าแหลมเอ้ย
คือสิ่งที่เสียหุยถามบอกว่าช่วงนี้คบกับใครหรือยัง

แหลมบอกว่ากำลังคบอยู่กับแฟนสาวชาวชุมพร

เอางี้ถ้าเกิดว่าจะให้ไปมั่น
จะให้ไปสู่ขอจะให้เสียหุยเป็นเท่าแก่ให้เนี่ย

แล้วก็หลังจากที่เจ้าแหลมเนี่ยก็

เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมใช่ไหม
เขาก็ไปกินข้าวกับเพื่อนนักมวยร่วมค่าย
แล้วก็พาแฟนคนนี้มากินข้าวด้วย
เพื่อนนักมวยได้เห็นได้รู้จัก
แต่ว่าเสียหุยเองเห็นแค่ในรูป
จากนั้นเจ้าแหลมก็มาขอเสียหุยเนี่ย

และจะกลับมาเข้าค่ายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ก็จะเริ่มซ้อมกันทันทีนะครับ

ก็ไม่รู้เลยในช่วงของการไปพักเนี่ย

ว่าเขามีวินัยในการฝึกซ้อมดีมาก
แล้วก็ไม่เคยเกเรเรื่องของการซ้อมเลย

ชกป้องกันแชมป์โลกที่เมืองทองธานีใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าเขาก็จะเริ่มซ้อมเลย
เสียหุยบอกอ้าวก็เขาก็โตแล้วนะ
ทุกอย่างเขาตัดสินใจเองนะครับ

แหลมเคยพบกับความเสียใจจากแฟนเก่าที่เลิกรากันไป
คราวนี้ถ้ามาพบรักแฟนใหม่
หรือว่าจะมั่นหมายหรือแต่งงานกัน

แต่ก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าแหลมอีกครั้ง

ถามจากเสี่ยหุยไปละคุณอยากถามใครอีก
อยากไปที่บ้านที่ปรากฏในภาพโซเชียลนะ

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่แฟนสาวของเจ้าแหลม
บ้านที่หมู่สี่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ซึ่งเป็นสถานที่ที่จัดงานมั่นจริงนะคุณ

ไปพบกับนายบุตรดาสารแก้วสารแก้วอายุหกสิบสามปี

หรือว่าเป็นพ่อของน้องเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องหนูเล็ก น้องหนูเล็กนะฮะ
ซึ่งคุณพ่อของน้องหนูเล็กเป็นตำรวจอาสาสมัคร
ประจำตำบลวังตะกอแห่งนี้
ที่บ้านเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว

ทีมข่าวของเราไม่รอช้าเข้าไปพูดคุยกับคุณบุตตาบุตรดา
บุตดาบอกว่าไม่ขอบอกชื่อจริงของลูกสาวนะ

ชื่อเล่นของน้องเขาก็คือชื่อน้องหนูเล็กอายุยี่สิบแปดปี
ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เป็นลูกสาวคนสุดท้องของผมจากทั้งหมดสี่คน

เนื่องจากทั้งแหลมแล้วก็ลูกสาวขอร้องให้เป็นเรื่องส่วนตัว
แต่เมื่อถึงวันแต่งงานจะจัดพิธีใหญ่โตแน่นอน
คุณพ่อยังเปิดเผยอีกนะครับว่าแหลมเดินทางมาถึงอำเภอหลังสวน
เมื่อช่วงบ่ายของวานนี้เพียงลำพังคนเดียว
และในช่วงเช้าก็ทำพิธีมั่นอย่างเรียบง่ายด้วยแหวนเพชร
ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดของการมั่น
มีเพียงญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทของน้องหนูเล็ก

ช่วงแรกกะจะปิดข่าวให้เงียบกริ๊บเลย
บอกเฉพาะเพื่อนและคนสนิทเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้แหละไม่ทราบว่าเพื่อนของลูกสาวหรือใคร

ทำให้ข่าวมันแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว

ก็คบหาดูใจกับเจ้าแหลมมาระยะหนึ่งแล้ว
เป็นที่รับรู้กันของทั้งสองฝ่ายนะ
ในงานมั่นนะครับพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรับทราบ
แล้วก็จะมาจัดพิธีแต่งงานในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

แหลมกับลูกสาวเดินทางกลับกรุงเทพไปแล้ว
นี่คุณพ่อบอกแบบนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกผู้สิทธิ์ข่าวก็พยายามโทรหาเจ้าแหลม

แต่ผู้สื่อข่าวของเราก็สังเกตการณ์
กันอยู่ที่บ้านนั้นแหละฮะบ้านที่มีพิธีมั่นหมายนี่แหละคุณ
คือคิดว่าทั้งเจ้าแหลมแล้วก็น้องหนูเล็กเนี่ย
ยังคงอยู่ในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

เพราะว่ามีนายตำรวจประมาณสักสี่ห้านายเนี่ย

แล้วก็พอจากการสอบถามเนี่ยก็ทราบว่าทางด้านพลตำรวจตรีสนทิชัย

คือสั่งการเลยบอกว่าให้มาดูแลความเรียบร้อย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์

แหลมกับน้องหนูเล็กน่าจะยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า

อะไรก็ตามมันต้องออกมาจากปากของเจ้าแหลมเอง

เก๋พัชรีวัลกัณหาอดีตแฟนสาวที่เคยคบใจกันมากับเจ้าแหลม
แล้วก็เลิกรากันไปเมื่อเดือนพฤษภาคม๒เดือนเศษที่ผ่านมา
ถือว่าปิดฉากรักทรหดสิบสี่ปีระหว่างเจ้าแหลมกับน้องเก๋
คราวนั้นเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังที่ทั้งคู่ก็ออกมาเปิดเผยว่า
หลังจากนี้ก็จะอาจจะอยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะ
เพราะว่ามันเกินคำว่าครอบครัวไปแล้ว
จำได้ไหมที่เขาทั้งสองคนพูดแบบนี้หลังจากที่ประกาศเลิกลากันไปเนี่ย
ก็ยังไม่รู้อนาคตนะอนาคตอาจจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกก็ได้
คบหาดูใจกันอีกก็ได้แต่ท้ายที่สุด
เก๋ก็อาจจะได้รับรู้ข่าวสารเรื่องของการมั่นหมายของเจ้าแหลมแล้วเหมือนกันนะครับ
โพสต์ภาพตัวเธอเองพร้อมกับแคปชั่นว่า
จะต่างอะไรมีความหมายว่ายังไงคุณ

เพราะว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ไง
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องเก๋เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
บอกว่าทั้งคุณแหลมทั้งเจ้าแหลมกับน้องเก๋
ก็คือต่างก็มีคนใหม่ก็เลยไม่ใช่เรื่องที่ต่างกันไหม
ก็คือจะต่างอะไรนี่แหละนะครับ

เดี๋ยวทีมข่าวกีฬาของเราก็คงจะเจาะประเด็นเรื่องของเจ้าแหลมนะครับ